นี่ก็อีกหนึ่งตำนานเหมือนกันแต่เป็นตำนานคนงานเข้า
แจ๊ดสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
บอกเลยว่าไปขึ้นคอนทรงคอนเสิร์ตล่าสุดโดนแฟนเพลงอะ
รักขอจับของลับแล้วไม่ได้ขอเปล่ามือมาอย่างนี้เลย
มาพร้อมควักพร้อมล้วงเลยและ
ไม่ได้โดนแค่นี้อย่างเดียวกลับบ้านก็โดนเมียด่าอีก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องนะคะ
มีหญิงสาวท่านหนึ่งพยายามจะยื่นเงินกำลังเมาได้ที่แล้ว
แลกกับอะไรรู้ไหมบอกว่าขอจับหน่อยได้ป่ะ
เป้าแจ๊ดหน่อยได้ไหมอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
แล้วดูสิคุณผู้ชมขาทำไม้ทำมือคิดว่าปอบหยิบภาคสี่
ไม่ใช่นะคะนี่อาการแบบนี้รู้เลยว่ากรึ่มมาเต็มคาราเบลแน่นอน

พยายามจะบ่ายเบี่ยงสุดแล้วคือแล้วฟังจากเสียงเนี่ยคุณผู้ชม
อย่าหาว่าทะลึ่งตึงตังเพราะอันนี้มันเป็นข่าวออกมาจริง
คือให้ดูว่าไม่ใช่ให้ไปทำตามให้ดูว่าอย่าทำตาม
คือมันมีการต่อปากต่อคำท้าทายแจ๊ดด้วย
แจ๊ดเนี่ยตัดความรำคาญอยากจับใช่ไหมจับก็จับมันจะได้จบ

แจ๊ดเขาเสียงไม่โอเคแล้วนะไม่พอใจแล้ว
คุณผู้ชมศิลปินสมัยนี้เปลืองตัวเหมือนกันนะเอาจริง
งานนี้ใครจะขำก็ขำไปแต่ทางด้านคุณภรรยาพี่แจง
ปกติพี่แจงแบบเฮฮาตลอดแต่มาเรื่องนี้ไม่ขำ
คุณผู้ชมโพสต์ร่ายยาวเลยนะระบายความรู้สึกในพื้นที่ของเธอ
บอกว่าทำงานกลางคืนเข้าใจเจอมาแล้วหลากหลายรูปแบบ
แต่กรณีนี้บอกเลยตรงโกรธอยู่หลายวัน
เขียนตรงนี้ให้มันใจเย็นลงแล้วนะ
ก่อนหน้านี้โมโหนะน้องแฟนคลับคนนี้
โมโหผัวตัวเองด้วยโมโหทีมงานด้วย
บอกเลยว่าผัวใครใครก็รัก
แล้วก็ฝากไว้ให้คิดด้วยว่าไอ้ที่ตรงนั้นน่ะ

แจงกับพี่แจ๊ดเนี่ยเขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ

เพราะว่าทางพี่แจ๊ดเองยอมรับว่าทำไปเพราะประชด
ในจุดที่เขายืนอยู่เนี่ยก็ลำบากใจ
จะเอายังไงอะแฟนเพลงข้างล่างก็เฮ เฮหิ้วหิ้วกันอยู่ เดี๋ยวบอกว่าหยิ่งอีกอะไรยัง ไงนะจะไปด่าเขาก็จะ โดนโดนว่าไปหยาบคายอีก ไม่คุยก็หาว่าหยิ่งอีกเอายังไงดีล่ะทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน ใช่ เดี๋ยวบางทีไม่ให้ถ่ายก็จะมาว่า อีกเออ มันหลายอย่างอะอืม อา
ส่วนน้องเอฟซีคนนี้นะคะเขาตั้งแต่เกิดเรื่อง
เห็นว่ามีการโทรมาขอโทษขอโพย

ทำไปเพราะว่าหนูเมามากพี่หนูจำอะไรไม่ได้เลย
ยังดีพี่แจงใจเย็นแล้วพี่แจงไม่เอาเรื่อง

อันนี้คำนี้เจ็บเหมือนกันนะดิฉันอ่านแล้วดิฉันยังเจ็บเลย
พี่แจงบอกว่า พี่ไม่เอาเรื่องเพราะว่าคิดว่าน้องน่าจะอับอายมากพอแล้วกับคลิปที่เกิดขึ้น
เพราะคนก็แชร์ไปเยอะแล้ว มีคนถล่มเยอะ
ก็คือตักเตือนไปเรื่องพฤติกรรมอะไรก็ว่ากันไป
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมทุกคนดูข่าวนี้ ยกเป็นกรณีศึกษาแล้วกัน ค่ะ
เวลาจะไปเที่ยวทำอะไรอย่าไปก่อกวนศิลปิน
และที่สำคัญดื่มแต่พอดี

แต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองมีลิมิตมีสติกลับบ้านแค่ไหน
จำได้หรือเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่ตื่นเช้ามาแล้วจะเป็นเหมือน เอฟ ซี คนนี้

แต่โลกโซเชียลมันแชร์ข่าวแชร์ภาพคุณไปหมดแล้ว

ไม่ใช่อะไรคือเราเป็นห่วงเรื่องความอันตรงอันตรายแบบนี้ไง
ทำอะไรก็ให้มันมีสติตลอดก็แล้วกันนะคะ
แฮชแท็กอีกทีที่ตรงนั้นฉันจับได้คนเดียว

ไม่เคยเห็นแจงโกรธใครขนาดนี้เหมือนกันนะ ค่ะ